ช่วงนี้มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เพราะว่าตามปกติบ้านเรือนของเราเนี่ยถ้าใครมีก๊าซหุงต้ม
เวลากัสหมดสั่งพนักงานมา
พอเอามาเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยเขาจะต้องมีการให้เปิดทดสอบถูกไหม

ใช่แต่กรณีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุไม่คาดคิดขึ้น
เพราะว่าปิดวาวไม่แน่นทีนี้มันก็เลยเกิดการรั่วไหลของแก๊สสะสม
แล้วก็เลยเกิดการระเบิดขึ้นค่ะ บ้านพังเสียหายมีผู้บาดเจ็บไปทั้งหมด สาม คนนะคะ
ตำรวจสภพระสมุทรเจดีเข้าตรวจสอบเหตุถังแก๊สระเบิดที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านภูมิใจนิเวศหนึ่ง
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ห้องครัวเนี่ยถูกแรงระเบิด จนพังเสียหายไปหมดเลย
หลังคาฝ้าเพดานพังถล่มมาทั้งหมดข้าวของภายในครัวกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น
และแรงระเบิดครั้งนี้ยังทำให้บ้านที่อยู่ติดกันอีกสองหลังได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นายอัฐศิษย์รุ่งทิมอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นพนักงานส่งแก๊ส
รวมถึงเด็กหญิงอายุ สิบสอง ขวบและ แปด ขวบ ถูกไฟลวกตามร่างกายจนบาดเจ็บ
กู้ชีพก็ต้องเร่งนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
นางสาววันนิสาภูมิชัยอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้ก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีของเธอสั่งแก๊สจากร้านในหมู่บ้านเพราะว่าแก๊สหมดแล้วก็ออกไปทำงาน
แต่ระหว่างเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านปล่อยให้น้องสาวของสามีทั้งสองคนนั่งเล่นอยู่ข้างล่าง
จากนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวรีบวิ่งลงมาดูก็พบว่า
หลังคาห้องครัวไปหมดแล้วค่ะและก็ต้องรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยค่ะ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

แต่ตอนเราลงมาดูนี่คือคนเจ็บไปหมดแล้ว
ยังค่ะก็อยู่ข้างนอกหนูถาม
มีใครเป็นไรไหม ไม่ได้

ก็ไม่เยอะมีเขาเจ็บแขนแต่เขาไม่พูดอะไรมีแต่ร้อง

น่าจะปิดวาวไม่สนิททีนี้มันก็เลยมีแก๊สเนี่ยรั่วไหลสะสมกันอยู่ภายในห้องครัว
พอจุดเตาไฟเท่านั้นแหละประกายไฟมาก็เลยเกิดการระเบิดขึ้น
แต่ยังไงต้องรอสอบปากคำพนักงานส่งแก๊สถึงสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะอ่า
ต่อไปถ้าเกิดว่ามีพนักงานมาส่งแก๊สต้องย้ำนะ ปิดวาล์วดีหรือยัง ปิดวาล์วดีหรือยัง อย่าเพิ่งทดสอบ อ่า
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเองก็ต้องมาระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ